พูดถึงเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
คือเมื่อวานมีการแถลงออกมาจากสบคเกี่ยวกับ

จำนวนผู้ติดเชื้อเน้นในกรุงเทพมหานคร

แทรกขึ้นมาในช่วงของการแถลงคือ
เป็นคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นในกลุ่มห้างแถวปฐุมวัน
คุณค่ะพอพูดมาแบบนี้โอ้โหแถวปฐุมวัน
ห้างเยอะนะ ห้างเยอะมากจริงๆนะคะเอาคำแถลงไปดูข้อมูลรวมๆก่อนนะคะ ใช่ค่ะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคออกมาเปิดเผยการระบาดในกรุงเทพ
เมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อ เก้าร้อยยี่สิบห้า ราย มีคลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวัง
ทั้งหมดตอนนี้นะคะ ห้าสิบแปด แห่ง แบ่งเป็นกลุ่มเฝ้าระวังสูง
เฝ้าระวังสิบและเกิดใหม่ห้าแห่ง
เขตน้องจอกลาดกระบังยานาวาราชบุรณะและปฐุมวันค่ะ
ซึ่งคำว่าปฐุมวันนี่แหละตามรายงานของสบคบอกว่า
ลัสเตอร์ใหม่นี้เป็นห้างและพบผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าราย

ที่ได้พูดกันมากก็คือห้างสรรพสินค้านะครับแห่ง
หลายแห่งนะครับใน เขตปทุมวัน
ขออนุญาตขึ้นเป็นแผนภูมิที่มีการได้รายงานขึ้นมา
สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายในพื้นที่ทางด้าน การติดเชื้อ
ที่อยู่ในแผนภูมินี้นะครับมีสิบเอ็ดรายมีอีกสี่รายรวมๆกันตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวทางกทมนะครับจะเป็นผู้ให้ข่าวกับทางสื่อมวลชน
หลังจากที่มีการแถลงนี้ออกไปนะคะบรรดาห้างในเขตปฐุมวันสามห้าง
สยามภารกรสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่
ออกแถลงทันทีเลยนะคะเกี่ยวกับตัวเลขหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าราย
สวบคเขาได้พูดถึงบอกว่าไม่ได้เป็นการติดเชื้อในเวลาเดียวกัน
แต่เป็นยอดสะสมตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงปัจจุบัน
จากจำนวนพนักงานในพื้นที่ทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน คน
คิดเป็นร้อยละศูนย์จุดสี่ของพนักงาน
และส่วนการติดเชื้อเกิดจากที่พักนะคะ
ห้างเองได้ควบคุมและดูแลกลุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
จากนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูค่ะ
เมื่อวานนี้ไปดูซิหลังจากที่มีการแถลงของสบค.
บรรยากาศบริเวณรอบๆห้างเป็นอย่างไร
ค่อนข้างเงียบค่อนข้างเหงาแม้ว่าจะเป็นสิ้นเดือนนะคะ
สัปดาห์แรกของการสิ้นเดือนคนน่าจะยังมีเงินจับจ่ายอยู่นะคะ

อย่างไรก็ตามตามห้างทุกห้างที่เอ่ยไปเนี่ยนะคะ
มีการทำตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นค่ะ